คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพี่กิ่งจากจังหวัดเพชรบุรีว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรเรามารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ก็ได้รับกุญแจทั้งหมดสี่ดอกนะครับ
โดยมีเวลาไขกุญแจแต่ละดอกนะครับ
คือ ยี่สิบ วินาทีต่อหนึ่งดอก
จะเลือกส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจก็ได้

แล้วแต่ครอบครัวจะเลือกเลยนะครับ

จะไขแม่กุญแจที่เป็นคู่ของมันได้เท่านั้น
เลือกไขให้ถูกภายในเวลาที่เรากำหนด
แล้วรับโบนัสหลังตู้กลับบ้านไปเลย

ก็จะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

ตอนนี้มาลุ้นกันก่อนดีกว่า
นะครับว่าสี่ข้อ
เราจะได้ถูกทั้งสี่ข้อเลยหรือไม่

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พยานชนะใดอยู่ต่อจาก

น้องกีต้าเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สี่ท้อถุน

ถูกครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเก้าอี้มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

นี่แทบจะกระชากหัวพ่อลงไปหอมแล้ว นะฮะ ต่อเต่าหลังตุง ถอถุงไม่ใช่ถอถุงนี่ถอถุนแบกขน
กีต้าทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะฮะเพราะฉะนั้นครอบครัวของพี่กิ่งจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท และได้รับกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
มาลุ้นกันต่อครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องข้าวนึ่งครับ
ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน เขาดูแลเราอะ เพราะเขาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องดูแลเขาอะค่ะ
ต้องดูแลเท่าที่เราทำได้
เราทำงานหามรุ่งหามค่ำอย่างนี้ค่ะ แล้วเงินเราไม่มีเก็บเลย
ถ้าเกิดว่าวันไหนเขาไปเราไม่มีเงินที่ว่าจะซื้อลงให้เขาเลย

แต่ว่าเราก็จะทำในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเราให้มีความสุขที่สุด
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ แคะข้าวนึ่งใส่ถุงถุงละหนึ่งก้อนจำนวนสี่สิบถุงภายในเวลาสามนาที

เลย สิบเก้า ยี่สิบ ชูมือ ไปแล้วตีครบ แล้ว
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้
โดยใช้เวลาไปทั้งสิ้น สองนาทีห้าสิบแปดวินาที

เป็นยังไงบ้างตอนแรกลุ้นไหม

แต่ทำไปได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครึ่งทางแรกผ่านไปแล้วนะฮะ
ครอบครัวของพี่กิ่งจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

ค่าแรงก็ไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่าเป็นแค่ลูกจ้างเขา

แล้วเขาเป็นผู้หญิงเขาจะเหนื่อยขนาดไหน

เซอร์อเล็กนะฮะยุติการทำหน้าที่ผู้จัดการทีมหลังจบฤดูกาล

เอาล่ะไม่เป็นไรเพิ่งพลาดไปหนึ่งข้อยังมีโอกาสนะครับ
ตอนนี้นะครับครอบครัวของคุณกิ่งนะครับจากจังหวัดเพชรบุรี
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทได้รับกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เรื่องสุดท้ายที่เหลือนะครับต้องลุ้นกันต่อครับว่า
จะสามารถพิชิตเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่จากเรื่องระแวกบ้านครับ
ก็ใจหายอะฮะคิดว่าไม่ใช่ลูกอะทีแรกไม่ได้เจอเขาเป็นสิบสิบปีอะ

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเวลาไขตู้ปรายศนีย์ตู้นี้ในวันธรรมดาคือเวลาใด

ถูกก็หนึ่งแสนบาทนะครับ

เวลาไขตู้ปรายศนีย์ตู้นี้ในวันธรรมดาคือเวลา สิบห้านาฬิกา
ไม่เป็นไรนะครับ เรามาสรุปคะแนนกันก่อนนะครับว่า
ครอบครัวของพี่กิ่งนะครับจากจังหวัดเพชรบุรีได้รับทุนต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ได้รับกุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก
เย้
พี่กิ่งจะเลือกส่งใครให้มาไขกุญแจครับ

แล้วน้องพีช จะเลือกไขคนเดียวหรือว่าจะเลือกสมาชิกในบ้านด้วยครับ

กุญแจทั้งสองดอกนี้นะครับมีเวลาให้ดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกก็รวมเป็นสี่สิบวินาที
ต้องการกุญแจดอกไหนครับ

ถ้าไขไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีอย่ามัวเสียเวลาอยู่นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

เร็วเร็วเร็ว
มันเป็นยังไงกับตู้ที่สามมันเป็นยังไงครับ

มาตู้นี้แล้วก็กลับไปอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นผม

มาดูตู้ที่หนึ่งกันครับว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

งั้นเรามาดูตู้ที่เหลือนะครับตู้ที่สอง

ครอบครัวของพี่กิ่งจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
พร้อมข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

จะไปต่อชีวิตและต่อลมหายใจครอบครัวเราในส่วนไหนก่อนครับ

อย่างที่คิดไว้

อยากให้พี่กิ่งให้กำลังใจกับคนทางบ้านหน่อยครับ
ก็อยากจะให้สู้ชีวิตต่อไปค่ะ
ตามใดที่เรามีลมหายใจอยู่
ไม่มีใครอยากจะเป็นแบบนี้
แต่ในเมื่อมันเป็นแล้วเราก็ต้องยอมรับมันนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากนะพี่กิ่งนะที่มารายการของเรา
คุณผู้ชมครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
และเมื่อเกิดเรื่องที่เราไม่คาดฝัน
แต่เรายังต้องดำเนินชีวิตต่อคนในครอบครัวนี่แหละครับ
ที่จะนำพาให้เราเดินต่อไปได้
และนอกจากนั้นก็คือทานน้ำใจของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

ช่วยต่อชีวิตให้กับครอบครัวของพี่กิ่งให้ไปต่อได้
ผมขอฝากครอบครัวพี่กิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ครับ
กิ่งจ๋าให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามานะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและโจทย์คำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
บุ๋มเป็นเส้นเลือดในสมองตีบช่วยตัวเองไม่ได้
วันที่ไม่มีทางออกไม่มีตังค์พาลูกไปหาหมอป้าก็ยกมือไหว้เขาขอเงินเขา
อายนะมันอายแต่ว่ามันก็ต้องทนเพราะลูกไง
อดขนมตาลใส่ถ้วยภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ
โบนัสตู้สุดท้ายครับที่จะได้กลับไปบ้านเท่าไร
หมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น